ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย

สู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยาก
รวย เศรษฐีป้าย แดง บอกว่าร้านแรด กับรายการ เศรษฐี ป้าย แดง

จ๊ะเลย ไม่เคย แต่เวลา แสดงว่าเฮียมาแล้ว

แสนต่อวันอ่าคิดว่า

แล้ว เอฟซี เขาเยอะมาก อะรู้อยู่แล้วเหรอ

ปลาร้า หอมมากเลยค่ะไปค่ะ ก็ได้กินแม่แม่แม่แค่

น้องจ๊ะแม่เศรษฐีป้าย

ม่วนกันที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแร็ดแซ่บ

ลาการตำส้มตำที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นภาพจำไม่แพ้กันนั่นก็คือ
สไตล์การไลฟ์สดที่ไม่เป็นสองรองใคร
ทั้งโยกทั้งสายตำไปโปรยไปแบบนี้
มีให้เห็นเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์
ตอนเจ๊แก่เข้าร้านเท่านั้นนะครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊สวัสดี วันนี้ไลฟ์ไลฟ์ไปด้วยเลย

ยอดห้าสี่สามสองแล้ว

มะละกอทั้งโปรยทั้งตำยิงตกวันหนึ่งนี่กี่กิโลครับ

อย่างคอหมูย่างไก่ย่างอย่างนี้วันละกิโล
ถ้าไก่ย่างใช้แบรนด์ไข่สวนกวางนะคะที่ขอนแก่น

ร้อยตัว ร้อยตัวหมดแล้วหมดเลย

ใช่ กระแทกกระแทกปากเลย กลิ่นนี่คือแบบว่ายังไม่ทัน
มันจะมีแบบสูตรที่คนไทย
อีสานกินนัวหอม ใช่ อันนี้เหรอคะ และ

ขึ้นชื่อว่าส้มตำจะให้เข้าถึงรสชาติความแซ่บ
แท้ต้นฉบับจากอีสานเนี่ย

น้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของทางร้าน ซึ่งเจ๊ต๊อกแต๊กก็ไม่หวงครับ บอกแบบหมดไม่มีกัก วัตถุดิบและเครื่องปรุงที่ต้องเตรียมขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปลาร้าดิบกะปิน้ำตาลปี
และใส่วัตถุดิบลงไปเคี่ยวให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน
ที่เจ๊แกใส่กาแฟลงไปด้วยนะครับ
เพื่อดับกลิ่นของปลาร้านั่นเอง
เมื่อเคี่ยวน้ำปลาร้าเดือดได้ที่มีกลิ่นหอมแล้ว
ก็นำมากรองเอากากและเศษของปลาออกไป
ก็จะได้น้ำปลาร้ารสนัวแสน

เจ๊คะแล้วอย่างเมนูที่ขายดีที่สุดในร้าน

เลย รวมทะเลสี่ห้าอย่างวัยรุ่นหรือว่าอย่างเงี้ยจะกินแบบ

เปิดร้านส้มตำตอนนั้น เอาละเปิดร้านมากี่ปีแล้วนะคะ หมอดูบอก เปิดร้านมาตั้งแต่ปีห้าแปดหกเจ็ดปี เปิดมากี่ที่แล้วคะ

แล้วก็ดูดวงแล้วก็ย้ายของรัฐมยม

ครับในเมื่อขายดีดังแล้วย้ายมานี่ทำไมครับ
เอาจริงๆนะคะ เราขยายฐานธุรกิจเพิ่มขึ้น

มาทั้งทีแล้วขอดูซิว่าโด่งดังขนาดนี้
ตำส้มตำจริงๆดูเวลาเขาตำไม่น่ายากนะ
เฮียไปตำดิไป

เฮียป้องลงมือตำส้มตำเองแบบนี้เนี่ย

ลีลาการตำและรสชาติจะเด็ดสู้เจ๊ต๊อกแต๊กได้หรือเปล่า
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมล่องใต้ไปกินของอร่อย
กันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
บอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดจริง
สายเนื้อเนี่ยต้องห้ามพลาด
กับเนื้อตุ๋นเจ้าดังที่ร้านกะยอเจ้าเก่า
หรือที่คนในพื้นที่เรียกติดปากกันว่าร้านห้ากระทะนั่นเองล่ะครับ
ที่เรียกว่าร้านห้ากระทะก็เพราะว่าเขาปรุงอาหารกันในกระทะใบบัวขนาดใหญ่
วางเรียงกันโดยใช้เตาถ่านจนเป็นซิกเนเจอร์ประจำร้าน
ซึ่งปัจจุบันจากห้ากระทะก็เพิ่มเมนูเป็นเจ็ดกระทะแล้วล่ะครับ
ใครผ่านไปผ่านมาเป็นอันต้องสะดุดตากับเมนูต่างและกลิ่นหอมของเนื้อตุ๋นที่ลอยมาเตะจมูก
ส่วนเมนูเด็ดประจำร้านจะมีอะไรบ้างต้องไปถามจากกายะกันแล้วล่ะครับ
ได้ยินกะเยาะพูดเมนูชื่อแปลกๆอย่างช่อมาลีไอเราเองก็นึกว่าเป็นชื่อดอกไม้
แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับคุณผู้ชม
ช่อมาลีเนี่ยคือบริเวณส่วนเท้าของวัวนั่นเอง

กายอแก่ยังบอกอีกนะครับว่านี่แหละคือทีเด็ดเลยล่ะครับ
ที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งกิน
แต่ก่อนที่กะเยาะจะมาเปิดร้านเนื้อตุ๋นจนขายดิบขายดีแบบนี้
ชีวิตก็เคยเจอมรสุมลูกใหญ่ซัดมาเช่นกัน
เรื่องราวเป็นอย่างไรไปถามเขากันดีกว่าครับ
ขายผ้าไปแล้วน้ำท่วมหมดไม่มีอะไรไม่รู้จะจับอะไร
อ่าเป็นหนี้ก็เยอะแหละเพราะว่าจับอะไรก็ไม่ได
เพราะทุนก็ไม่มี ขนาดยืมตังค์พี่น้องสักร้อยก็พี่น้องวิ่งอะไร
อืมครับ เพราะว่าเมื่อก่อนลำบากอะ ลูกค้ามาเห็นก็บอกว่าเมื่อก่อนอยู่เพิงเดี๋ยวนี้อยู่ตึก
จากที่เคยหมดตัวจากการขายผ้ากะเยาะก็เข้าใจถึงความลำบากเป็นอย่างดี
กั๊กก็ยังใจดีพร้อมช่วยเหลือและแบ่งปันอาชีพกับคนที่ลำบากและตกทุกข์ได้ยาก
ให้มีอาชีพทำมาหากินและมีชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วยล่ะครับ
ใครไม่มีหมอที่นี่ได้ใครไม่มีงานทำมาทำที่นี่ใครไม่มีตังค์จะลงทุนของเมาเลย แม่
น่ารักและใจดีแบบนี้สายเนื้อแวะมาอุดหนุนกะยอกันเยอะนะครับ
ซึ่งการเดินทางมาที่ร้านก็ไม่ยากร้านอยู่ติดริมถนนนิพัฒน์สงเคราะห์
หน้าห้างบิ๊กซีหาดใหญ่เด็ดขนาดนี้บอกได้คำเดียวว่าร่อยจังฮู้
และสำหรับใครที่อยากเห็นเฮียป้องของเราโชว์ลีลาควงสากตำส้มตำ
ต้องอดใจรอช่วงหน้าพักสักครู่เดียวครับ
เรารีบตื่นมันจะตีสามเพื่อมาเตรียมเพื่ออยากให้เราอะเข้ากล้องเอออ๋อ
เขากล้องนิดนึงก็ยังดี ที่เขามาได้ที่ตรงนี้ได้เพราะว่ามีผีเรียกเขามา
มีผู้ชายใส่ผ้าขาวม้าเรียกตรงไหว้ไหว้ไหว้สัมภเวสีตรงนั้นนะคะเรียก ทางใครทางมัน แยกเลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ละมีแต่ล่มจมเลย มีลูกไหมคะขออนุญาต ครับ ใช่

เพิ่งทำอะไรเลยนะ อยู่เฉยๆได้ใส่ไปอีก ได้ค่ะ โยนเลยเขาบอกโยนเฮียมันโยนแบบเขาดิ โอ้อันนี้ตำป่า
ใช่ค่ะตำปลา เดี๋ยว อีหมูยอนี่ตำได้เหรอมันจะเละไหมฮะ

อันนี้หมูยอแบบอย่างดีเลยเนาะเจ๊เนาะ

แป้งหมดเลยไม่ไม่มีไม่มีหมู

ที่เด็ดของร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ส้มตำนะครับ
อีกหนึ่งเมนูที่เจ๊ต๊อกแต๊กอยากจะนำเสนอนั่นก็คือ
ขนมจีนน้ำยาป่าที่ขายดิบขายดีต้มกันเป็นหม้อใหญ่แบบนี้
ไม่มีเหลือนะขั้นตอนและวิธีการทำนั่นก็คือการต้มปลา
ซึ่งทางร้านเขาจะใช้ปลานินสดน้ำปลาร้าสูตรพิเศษเกลือ
และผงปรุงรสตั้งน้ำให้ร้อนจนเดือดใส่น้ำปลาร้าลงไป
จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาที
เราก็จะได้เนื้อปลานินเนื้อนุ่มแบบนี้แล้วล่ะครับ
ขั้นตอนต่อมานำกระชายพริกแดงและหอมแดงไปต้ม
จากนั้นนำมาปั่นให้ละเอียดลงไปต้มกับน้ำสต๊อกปลาร้าที่ใช้ต้มปลา
จากนั้นนำเนื้อปลานินที่โขลกทิ้งไว้มาเทตามลงไป
เมื่อส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปครบแล้วก็เคี่ยวให้เข้ากัน
ปรุงรสเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
งงกับส้มตำเจ๊คือมันมีหลายแบบหลายแบบมากเลย
อันนี้จะเป็นตำไทยนะคะขายดีสุดข้าวโพดกุ้ง
อันนี้จะเป็นเกาเหลารวมค่ะ อันนี้ก็จะทุกทุกโต๊ะต้องมาต้องสั่ง

ของเฮียตำอันนี้เป็นปีกไก่ทอดค่ะ แล้วก็เป็นคอหมูย่าง ค่ะ
อันนี้จะมีแค่เสาร์อาทิตย์ขนมจีนน้ำยาป่าเออนี่อะไร

คือของเจ๊เนี่ยเขาชัดเจนนัวแบบ แก่นแบบว่าแซ่บ
ทุกอย่างอะวัตถุดิบของเจ๊อะมันเลิศ

สดเหรออวบอ้วน ใช่ใช่ค่ะ ทุกอย่างเขาสดหมดเลย คือคือเอาจริง ๆ จานเนี้ย

ถึงเครื่องที่สำคัญไม่หวงของดูลูกชิ้นในลูกชิ้นปลา

ไม่เผ็ดค่ะ กำลังดีครับกำลังดี ต่อไปจะเป็นตำเหล่า
ใช่เหล่า ที่แบบว่าอันนี้นะคะจะเป็นอะไรที่เจ๊บอกว่าเป็นเมนูเด็ด
แล้วเป็นซีฟู้ดนี้เจ๊เอามาจากไหนเอ่ยรับจากไหน อ่า

วัตถุดิบมาก่อนยังไงเราก็แต่งง่าย
ถ้าวัตถุดิบไม่เลิศมันไปต่อไม่ได้
ตำป่าชื่อเหมือนจะน่ากลัวแต่อร่อยนัว

ลูกค้าลายใหม่มาสิบลาย

เฮียป้องและน้องจ๊ะกินไม่สนใจเจ้าของร้านกันเลยทีเดียว
กว่าจะมาเป็นร้านเจ๊ต๊อกแต๊กแร็ดแซ่บหนัวบันเทิงศิลป
ที่มีลูกค้าแน่นร้านแบบนี้ได้เนี่ย
เจ๊ต๊อกแต๊กก็เคยลำบากมาไม่น้อยเลยล่ะครับ
เรียกว่าทำมาหลากหลายอาชีพมากเลย

เส้นทางชีวิตของเจ๊ต๊อกแต๊กเจออะไรมาบ้าง

ก่อนที่จะมาทำส้มตำทำอาชีพอะไรมาบ้าง

มาอยู่กรมที่ดินมาอยู่กรมสรรพากรสองเดือน

เดินขายทั้งวันได้แปดใบ

อ่ากูมาขายลอตเตอรี่กูเดินขายอยู่

มันขายได้สิบกว่าใบสองนาทีน่ะ

กลับบ้านไปก็มีการดูดวงดูดวงบ้างอะไรบ้าง
แล้วเขาก็บอกว่าให้เราแบบแบบว่า
แบบขายนะขายแบบเส้นสีขาวขายใกล้น้ำ

จะขายส้มตำเขาไม่ให้ขายไง อ๋อ

เดิมเสียเดือนสี่พันขายชากาแฟ

แล้วก็ แบบเล่นเล่นค่ะเล่นเล่นค่ะ อะ

คนดูเนี่ยสามสี่แสนแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ้าวจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยและชั่วข้ามคืน ฮะ
แล้วก็แบบทำอะไรไม่ถูกอะเออแล้วก็นั่งร้องไห้ก่อน ด ราม่าก่อน ไม่ ไม่ร้องไห้เหมือนประมาณว่าพรุ่งนี้ ร้องไห้ ทำไม ร้องไห้ ทำไม

รายการโทรทัศน์มาถ่ายแล้วหรอ อันนี้เรื่องจริงนะคือแบบแต่ก่อนน่ะเราอยู่ในตลาดน้ำน่ะได้รู้ว่าได้ยินข่าวว่ารายการน่ะจะมาถ่ายตลาด
น้ำอะเรารีบตื่นมันจะตีสามเพื่อมาเตรียมเพื่ออยากให้เราอะเข้ากล้องเอ
อยากแบบ อยากขายดีอะไรอย่าง เงี้ย ยังไม่ ได้ดังอะไรอย่าง เงี้ยแล้วมีรายการหนึ่งที่มาถ่ายเรา ในตอนนั้นยังไม่ไม่ยังไม่ ได้ดัง เนาะ อืม
ออกรายการแรกคือพี่วูดดี้ตื่นมาคุย เริ่มดังเลยจ้ะ
หลังจากเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล
เส้นทางการทำธุรกิจด้านนี้ก็ดีขึ้นเรื่อย
แต่นอกจากฝีมือการตำส้มตำของเจ๊ต๊อกแต๊กแล้ว
อีกส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
เรื่องของสายหมู่หรือสิ่งเล่นลับ
ที่เจ๊แกเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยล่ะครับ
เรียกว่ามูตัวแม่เลยก็ว่าได้
รับรองได้ว่าฟังแล้วขนลุกแน่นอน
แต่ที่เราฟังฟังมาส่วนมากเขาจะเชื่อหมอดู

ที่เขามาได้ที่ตรงนี้ได้เพราะว่ามีผีเรียกเขามา
มีผู้ชายใส่ผ้าขาวม้าเรียกตรงไหว้ไหว้ไหว้สัมภเวสีตรงนั้นนะคะ

หนูขอปาฏิหาริย์อยากรู้ว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง
และอยากรู้ว่าตรงนี้อยากจะเป็นที่ของหนูไหม

เชื่อไหมถ่ายรูปมันไม่ติด
ต้นไม้มันก็พัดมันห้าทุ่มกว่าเราวิ่งขึ้นรถไปเลย
ลูกไม่ติดมาคนเดียวห้าทุ่ม จริงแล้วรีบวิ่งขึ้นรถแล้วเชื่อไหมครับ โอ้โห
ไปนั่งสวดมนต์ก่อนก่อนเปิดดูใน โทรศัพท์ กลัว
กลัวว่ามีอะไร แล้วเห็นเปิดขึ้นมา กลัวเห็น
มีพญานาคมีคุณแม่ที่สายที่เรานับถือมีหมด
ทีนี้เราก็เลยว่าอยากดูจังเลยกับหมอดูแม่มวย จองคิวกันไปหกเดือนถึงจะได้ดูแม่มวยบอกว่าหนึ่งในสามไพ่
แกไม่ต้องจับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาถามฉันแล้ว จริงแล้วแกก็บอกว่า แกทำธุรกิจอะไรอะทำร้านเหล้าเหรอ ทำไมอะคนนั่งดูเต็มมากเลยร้านเนี่ยที่จะทำอะ
หนูนึกในใจใช่ละร้านของกูละ

เขาถามนะตรงเนี้ยที่ตรงนี้นะตรงนี้แกอยู่เป็นบริวารเขา
เป็นคุณแม่พิมพาอยู่ต้นโพเอาผ้าแดงเอาเหล้าขาว

แล้วหนูก็เปิดแมสออกตอนจบว่าหนูนี่แหละคือเจ๊ตอกแตก
เขาเลยบอกว่าร้านที่จะคิดจะทำปังไม่รวยไม่เหยียบปากเลยเขาบอกงี้เลยแม่มวย
อะและตอนนี้ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จมาก
นะเฮียหนู ว่าพูดตรงๆนะตรงเนี้ยเดือนหนึ่งก็สามล้านกว่า ใช่
หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ แบบว่าไม่อยากสู้ต่อแหละอืม
นำถึงความเป็นไปได้มาใส่ลงไปแล้วมันจะทำให้เราสำเร็จค่ะ

ที่ลงทุนแล้วเห็นคุณค่าและคุ้มค่ามากที่สุด
เพราะวันหนึ่งหากคุณคิดได้คิดเป็นวางแผนออกแบบได้
ชีวิตเราสามารถก้าวไปและสำเร็จได้อย่างง่ายและโดยเร็วที่สุดเลยค่ะ
ที่เป็นคนสู้ชีวิตไม่ย่อท้อเรียกได้ว่าฝ่าฟันมาหลากหลายอาชีพ
จนมาประสบความสำเร็จกับร้านส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กแร็ดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์
มาแล้วครับริมทางสร้างเงินวันนี้น้องใบตองจะพาแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
ไปเปิดเคล็ดลับสร้างเงินสร้างอาชีพกับเมนูพิเศษต้มจนรวย
มากันที่ร้านเขียวหวานปลากายกะทิสดสอสิริชัยร้านริมทางกลางตลาดบางใหญ่สมอย
โดยเจ้าของร้านก็คือพี่ปิ๊กคนนี้นี่แหละครับที่นำพริกแกงและกะทิสดมาทำกันสดสดหน้าร้านแบบนี้เลยล่ะครับ
แล้วอะไรคือเคล็ดลับความรวยเราไปถามพี่ปิ๊กกันเลยครับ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

สิบครับผม ใช่ มาแกงหน้าร้านเลยครับ พี่ก็จะมาแกงแบบหน้า ร้านอย่างนี้เลยเหรอ หม้อใหญ่ๆ
เอาอย่างนี้นะหนูขออนุญาตนะ เข้าไปเลยหนูจะไปทำด้วยกับพี่
อันนี้คือพริกแกงเขียวหวานนี่คือเราเราทำเองไหมหรือ

หอมมากเลยค่ะยังไม่ได้เปิดไฟใดนะคะ
แล้วก็จะมีส่วนของหัวกะทิอย่างนี้
เคี่ยวให้หอมก่อนแล้วเราค่อยเอา หางกะทิลง
เป็นการทำแกงเขียวหวานหม้อใหญ่ที่สุดที่หนูเคยทำอะ
พอใกล้หมดคุณพี่ก็ทำใหม่ทำใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ จะทำอยู่เรื่อยๆ คือมันจะได้ร้อนตลอดเวลา
ลูกค้าก็จะชอบแบบร้อนอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะตักไม่ได้ตักไว้
ก็คือลูกค้าสั่งแล้วเขาตักตักตักอย่างเดียวใช่

นี่ขนมจีนรอขนาดนี้จะชิมแล้วนะคะ
เป็นแกงเขียวหวานที่เข้มข้นมากทุกคน
หอมกะทิหอมเครื่องแกงปลากรายอะนุ่มเด้ง
ไม่มีกลิ่นคาวเลยอร่อยประหยัด
แล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่ทำรายได้ได้ดีเลยทีเดียวนะ
อร่อยแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นร้านเด็ดริมทางสร้างเงิน
ที่เขาคัดสรรใช้วัตถุดิบและทำสดใหม่ทุกวัน
ตักขายกันหน้าร้านแบบนี้จนกลายเป็นร้านเด็ดสร้างอาชีพได้เลยล่ะครับ
ต่อไปเราไปกันที่ร้านแกงเห็ดเพื่อสุขภาพ
ริมทางสร้างเงินที่มีเมนูเด็ดก็คือ
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงเน้นจุกแบบนี้นี่แหละครับ

ต้มขายกันหน้าร้านไม่ต่ำกว่าร้อยหม้อ
และสูตรเด็ดของร้านก็คือน้ำปลาร้าที่ต้มเอง
เด็ดขนาดไหนเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

ก็คือจะมีขายแค่ช่วงฤดูไข่มดแดงใช่ไหม

ขายยังไงอะเมนูนี้

ลับที่ทำให้ขายดีคืออะไร
คือแบบว่าเราต้องเอาใหม่และสดให้ลูกค้าค่ะ
แม่จะต้มสดตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่ง

ทีเด็ดที่ทำให้ร้านนี้ขายดี
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแม่ น้ำปลาร้า ค่ะ

ก็คือแบบว่าแม่จะปั่นเอาเนื้อละเอียดก่อนค่อยมาต้ม
เอาอย่างนี้ดีกว่าพูดมาขนาดนี้หนูน้ำลายหยดติงแล้ว
แม่อย่าพึ่งเดี๋ยวรอหนูจะขอบุกเข้าไปทำพร้อมกับแม่
อยากดูซิว่าเมนูแกงผักหวานไข่มดแดงเนี่ยต้องใส่อะไรยังไงบ้าง

ก็คือเป็นวัตถุดิบหลักที่จะต้องใช้ในแกงเลย

ปกติถ้าแกงผักหวานอะไรอย่างเงี้ยต้องมีบวบด้วย

จะเหลืออยู่ใช่ไหมแม่ก็เลยตัด
ค่ะ ใส่เห็ด ไป ใส่เห็ดทุกอย่างที่มีในร้านลงไปเลยหอมมากเลยอะแม่
ใส่ผักหวาน นี่ผักหวานทุกคนไข่มดแดงจากไข่มดแดง
กิโลนึงก็แพงอะรอก่อนไปลง
เติมน้ำปลานิดนึง เสร็จแล้ว
ต้มกันร้อนแบบนี้เราไปชิมความอร่อยของแกงผักหวานไข่มดแดง
กับสูตรน้ำปลาร้านัวกันเลยครับ
น้ำลายไหลไม่ไหวหนึ่งร้อยบาทแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะทุกคน
ชิมเลยดีกว่าไม่พูดเยอะแล้วนะคะคอแห้งน้ำลายแตก
ไข่มดแดงเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วมันจะมีความแบบกรึบกรึบนัวนัวมันมันละมุนละ
คนที่ชอบทานก็คือชอบเลยส่วนผักหวานอะคืออ่อนมากแล้วก็สด
แต่ที่เด็ดอะเอาจริงๆนะน้ำซุปอะ น้ำปลาร้าของเขาอะมันไม่เหม็นทุกคน
แต่มันทำให้แบบรสชาติของแกงอะมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นด้วยความที่ว่าปลาร้าของเขาเป็นปลาร้าที่ปั่นเนื้อลงไปด้วย
มันก็เลยทำให้น้ำซุปอะมีความข้นแล้วมันเข้มข้นมากๆอร่อยมากอยากให้มาลองเด็ดมาก
เรียกได้ว่าได้ทั้งความอร่อยและเคล็ดลับริมทางสร้างเงินของทั้งสองร้านกันไปแล้วคุณผู้ชมก็ลองไปปรับใช้เพื่อจะเป็นเคล็ดลับในการสร้างอาชีพได้เลยนะครับ
ต่อไปเรามาตามน้องใบตองไปเปิดเคล็ดลับอีกหนึ่งเมนูเด็ดหนึ่งเดียวย่านลาดพร้าวกับเมนูไก่ต้มน้ำปลาที่มียอดขายวันละร้อยตัว
จะเด็ดขนาดไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ค่ะใบตองพามาหาร้านลับๆกับเมนูหนึ่งเดียวไก่ต้มน้ำปลา
เด็ดขนาดที่ว่าขายวันหนึ่งเนี่ยหกสิบตัวและเขาขายกันแค่ชั่วโมงเดียว
หมดเกลี้ยงใครจะทานต้องรอต่อไปอีกสามชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมเด็ดขนาดนี้รอช้าอยู่ทำไม
ตามไปหาสูตรเด็ดเคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงกันเลยจ้า
ร้านลับริมทางที่คนแน่นคนรุมเพราะต้องมารอไก่ต้มน้ำปลาขายดีจนต้มไม่ทันแบบนี้เลยล่ะครับ
ที่นี่คือที่เก็บ พอเปิดครับแต่ไก่สุกช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ โอ้โห
ต้องยอมรับเลยว่าขายดิบขายดีจนลูกค้านั่งรอเลยทีเดียว

ที่นี่เนี่ยเขามีสูตรลับการต้มไก่มาจากจังหวัดระยอง
เพราะใช้วัตถุดิบหลักก็คือหัวเชื้อน้ำปลาแท้จากระยอง
ใช้ระยะเวลาในการต้มนานกว่าสามชั่วโมง
โดยที่ร้านจะต้มไก่ครั้งละหนึ่งหม้อจำนวนยี่สิบตัว
ในแต่ละวันเนี่ยครับก็จะต้มประมาณ สามถึงสี่ รอบ
เรียกว่าขายดีขนาดนี้
เอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกัน

คืออยากเห็นว่าไก่ต้มน้ำปลาหน้าตาเป็นยังไง

เนื้อของไก่แล้วทำไมมันถึงเป็นสีเหลืองแบบนี้คะพี่ตอส

อ่า เราทำพิเศษ
เขาบอกว่าวันหนึ่งเคยขายได้หกสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนี่จริงไหม?

จานหนึ่งก็หกสิบเหมือนกันครับ
แล้ววันหนึ่งนอกจากไก่หกสิบตัวแล้วเนี่ย

ขายดีขนาดนี้แอบกระซิบหน่อยเอาสูตรมาจากไหนพี่ต้อ

เป็นสูตรไก่ต้มน้ำปลาจากระยองของแท้เลย
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเปิดสูตรบุกหลังครัว
ดูวิธีการทำหน่อยนะคะ โอเคไปค่ะ ได้ครับ
ได้เวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัว
เคล็ดลับการทำเมนูเด็ดไก่ต้มน้ำปลา
โดยปกติแล้วเนี่ยครับทางร้านจะใช้แม่พันธุ์ไก่ไข่
มาล้างทำความสะอาดเริ่มจากขูดขนออกล้างให้สะอาด
จากนั้นเอากระเพาะเครื่องในตับไตไส้ออกให้หมด
และที่สำคัญความอร่อยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
พวงไข่พวงนี้นี่แหละครับ
แต่จะเป็นเมนูอะไรขออุบไว้ก่อน
ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อเลยครับ
เคยแบบเล่นหนักหนักมากคือขนาดไหน

ครั้งเดียวเสียหลายหมื่นต้องทำยังไงถ้าเกิดเราไม่มีเงินแล้วเราก็เล่นต่ออย่างเงี้ยเหรอ?

กู้นี่คือกู้ กู้นอกระบบ
แล้วทำยังไงอะมีทะลงทะเลาะอะไรกันไหมในครอบครัวปัญหา ถ้าช่วงไม่มีก็ทะเลาะหนักแล้วก็เลิกลากัน พังเลยครับ เศรษฐีป้ายแดง ยังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดงแต่
ที่เราจะไปล้วงเคล็ดลับการทำไก่ต้มน้ำปลาช่วงนี้ขอพาคุณผู้ชมไปไหว้ขอพรจากอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นจุดเชื่อมโยงความศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทั้งชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน
นั่นก็คือใจกลางเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาแห่งนี้
ที่นี่เนี่ยเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตซัมปอกงหรือพระไตรรัตนนายกที่ในประเทศไทยเนี่ยครับมีเพียงสามองค์เท่านั้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า นู่นนะครับ
เรียกว่าเป็นร้อยกว่าปีมาแล้วเลยทีเดียวซึ่งที่นี่เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างนั้นให้สินแสชัยพากันไปเลยครับ
ถ้ามาไหว้หลวงพ่อโตเขาจะมีกรอยากเป็นใหญ่เป็นโตมาไหว้หลวงพ่อโตซัมปอกงอยากมีชีวิตมั่นคงให้มาไหว้หลวงพ่อซัมปอกงวัดอุภัย
อยากหายโรคหายภัยให้มาอธิษฐานยาหน้าหลวงพ่อโตสาธุชนที่มีจิตศรัทธา มาไหว้มาขอพรเยอะมาก
ส่วนมากนะฮะมาขอพรในราชการความเป็นใหญ่เป็นโตความร่ำรวยขอพรเกี่ยวกับเรื่อง ยารักษาโรค
จุดที่ไฮไลท์นะครับ เม็ดยาเนี่ยอยู่ที่องค์พระพุทธรูปของหลวงพ่อซัมปกง
กลมๆตรงนี้ฮะที่อยู่ตรงนิ้วโป้งนะครับกับนิ้วชี้หนีบกันไว้ให้เอามือขวาไปแตะที่นะครับ
หยิบหรือหยิบหรือแตะก็ได้ที่เม็ดยาเมื่อแตะเสร็จแล้วให้อธิษฐานขอให้ปราศจากโรคปราศจากภัย
อะไรที่ยังเจ็บป่วยอยู่ในร่างกายแล้วก็เอายาอันนี้นะครับมาลูบหนึ่งส่วนที่เจ็บป่วยในร่างกายเช่นเจ็บที่เป็นโรคหัวใจก็มาลูบที่หัวใจวนขวานะครับ
เจ็บที่หลังก็มาลูบที่หลังนะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี
นกกระเรียนนะครับใต้ฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อสัมปะกงเป็นสื่อความหมายทางเรื่องมงคลความร่ำรวยความสำเร็จความรุ่งเรือง
เคล็ดลับในการที่เราจะขอพรจากนกกระเรียนนะครับนะฮะก็คือเราจะต้องเอาแบงค์แปะไว้ที่ปลายหางนกกระเรียนแล้วค่อยๆลูบไป ลูบไปถึงหัว นะครับ
ลูบสามครั้งแล้วก็เอาแบงค์นี้มาเก็บเป็นขวัญถุงทำให้เราเกิดประสบความสำเร็จเรื่องการค้าการเงินการบริหารจัดการรับรองประสบความสำเร็จทุกประการ
ถ้าเรากลัวว่าแบงค์ไหนที่รูดไปแล้วกลัวว่าจะไปใช้โดยไม่รู้ตัวให้นำแบงค์เนี่ยมาให้นะฮะทางวัดปั๊มนะครับปั๊มเป็น ฮูหรือยันของ หลวงพ่อสมกง
เราก็จะจำได้ว่าแบงค์อันนี้เป็นแบงค์ขวัญถุงนะครับสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีเทพเจ้าศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์องค์ที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับเจ้าพ่อเสือเขาเรียกว่าองค์เทพเจ้าป่ามาร
จุดนี้นะครับเป็นจุดกระถางธูปของเทพเจ้านะฮะที่อยู่ด้านในเจ้าพ่อเสือชัยสิงเอี้ยะไตเซียวหกโจ้ถ้าท่านศรัทธาองค์ไหนก็มากราบไหว้องค์นั้นนะครับ
ขอให้สาธุชนมาอธิษฐานกราบไหว้ได้ทุกพระองค์นะครับสำเร็จทุกประการครับ

เรียกได้ว่าได้เสริมกำลังศรัทธาทั้งเรื่องของสุขภาพและโชคลาภกันไปเลยนะครับ
สำหรับวัดอุภัยภาติการามแต่ตอนนี้ต้องขอกลับไปที่ร้านรถระยอง
ไก่ต้มน้ำปลากันอีกครั้งพอได้เวลาเผยสูตรลับเมนูเด็ดไก่ต้มน้ำปลากันแล้วล่ะครับ
แล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้างน้ำปลาก่อนครับอ่าน้ำปลาจากระยอง
น้ำปลาจากระยองแตกต่างจากน้ำปลาที่เราซื้ออื่นทั่วไปไหม?
แตกต่างครับเพราะน้ำปลาอันนี้จะหอมหวานอร่อย มันจะเป็นหัว เชื้อของมันเลยครับ อ๋อ
สีผสมอาหารตามด้วยเกลือ หมดเลยครับ ครับก็น้ำตาลครับ เกลืออะมาหนูไปเลยนะหมดเลยนะ น้ำตาล โอ้ยค่ะ โอเคไปเลย บ๊ายบายหม้อแรกพี่ต๊อดเริ่มต้มตั้งแต่ตีอะไร ไก่ลงได้เลยครับ ลงปล่อยได้เลยครับ
มาต้มปรุงรสทีละหม้อเริ่มจากใส่พริกขี้หนูสวน
ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวสดน้ำตาลสายน้ำปลาใส่เห็ดฟางมะเขือเทศ
ใบมะกรูดและผักชีฝรั่งรอจนเดือด
จากนั้นก็เทใส่ถ้วยร้อนพร้อมเสิร์ฟให้น้องใบตองชิมได้แล้วล่ะครับ

มีเนี่ยมีปีกมีน่องเอยใดต่าง

เปล่าแบบไม่มีน้ำจิ้มรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
รสชาติเค็มนำหวานตามนิดปลาย
เนื้อเหนียวนุ่มหนังมันจะกรุบเลย
แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความแซ่บขึ้นมานิดนึงพี่ตอสบอกว่า ลองน้ำจิ้ม
ครับลูกค้าบางคนเรียกน้ำจิ้มเทวดา
อ่า อืม
ตัวไก่เขามีรสชาติพอดีแล้ว
แต่พอแบบใส่น้ำจิ้มอะมันเพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
ให้รสมันชัดเข้าไปอีกอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองข้าวมันแล้วก็ข้าวไม่มัน
อันนี้เป็นข้าวสวยธรรมดานะคะ

ข้าวสวยกับไก่ แต่อร่อย

กินกับข้าวก็คืออร่อยอะ
คิดว่าหลายๆคนเข้าใจการกินไก่ต้มน้ำปลากับข้าวสวย
แต่ที่อยากจะลองว่ามันต่างยังไงคือ

บางคนบอกว่าไม่อยากกินข้าวมันเลย

มันมีความมันเหมือนไข่แดงที่เป็นไข่ต้มอะ
นุ่มๆกรุบๆอืมจัดจ้านมาก เปรี้ยวเค็มเผ็ดสะใจ
ตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยนะ เลิศร้านลับๆต้องมาลอง ใช่ครับ
อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดร้านรสระยองไก่ต้มน้ำปลากันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่ตอส
ที่กว่าจะมีวันนี้ได้อดีตเนี่ยเคยตกเป็นธาตุของการพนัน
ตีไก่จนกลายเป็นหนี้หลายหมื่นเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นเราก็มีความเกี่ยวพันกับไก่มาอย่างต่อเนื่อง แรกเริ่มเดิมทีทำอะไรยังไงอยู่ ใช่ครับ
เล่นไก่ครับเล่นการพนันไก่ตีไก่

ชอบเคยแบบเล่นหนักหนักมากคือขนาดไหน

ครั้งเดียว เสียหลายหมื่น ใช่

ทีละหมื่นสองหมื่น ทีละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นจนหนี้เยอะที่สุดคือ แล้วเราเราใช้คืนไหมตอนนั้นเนี่ย สี่หมื่นได้ครับ ได้แต่ใช้ดอกเข้าไปจ่ายเป็นรายวันครับ วันอ๋อเหรอ
รายวันสองร้อย ใช่ครับ สองร้อยสองร้อยสองร้อย ตอนนั้นมีครอบครัวไหมคะ?

แล้วทำยังไงอะมีทะลงทะเลาะอะไรกันไหมในครอบครัวปัญหา ถ้าช่วงไม่มีก็ทะเลาะกันหนักอยู่
ก็เลิกลากัน พังเลยครับ ครับ ทางใครทางมัน แยกเลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ละมีแต่ล่มจมเลย
ตอนที่มีกับแฟนคน นี้พอออกน้องมาก็ให้น้องสาว ค่ะ

เพราะเราไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงลูกอยู่แล้ว
ทีแรกเลยก็คุยกับน้องน้องอยากได้
ก็แฟนน้องมันเป็นหมัด
คือเรามั่นใจว่ายกให้น้องน้องเขาสามารถดูแลได้ดีกว่าเรา
เพราะตัวเราเองทั้งเราทั้งภรรยาก็คืองอบแงมอะ
ใช่พนันออนไลน์ด้วยอะไร ใช่เมื่อก่อน ทุกอย่างเลยเหรอทุกสายเลย

อนไลน์ก็อีก ก็ทีโดนทีเป็นหมื่นเหมือนกัน อ่า ใช้ชีวิตกันยังไงในช่วงนั้น ติดการพนันหนักใหญ่ หนักครับ เยอะ เลยครับ หนักมาก ปัญหาชีวิตเลย ถึงขั้นไหน โอ้ทะเลาะกันหนักแล้วก็เลิกลากัน แยกทาง แยกทาง แล้วพี่ต๊อดทำยังไงหลังจากที่เลิกกับภรรยา
ช่วยน้องขายไก่เชือดไก่ครับ อ๋อ

บางทีก็ไปช่วยป้าเก็บฟืนตัดไม้

ไม่พอครับคือทำมาก็ให้เขาหมด

ด้วยความเครียดและรับสภาพของตัวเองไม่ได้
ทำให้ในที่สุดพี่ตอสคิดสั้น
ถึงขั้นอยากจบชีวิตเพื่อจบปัญหาของตัวเอง
บางทีก็อยากเดินให้รถชนอะไรประมาณนี้

ลอยแบบรถชนไปเลยดีไหมอะไรอย่างนี้หรอ?

แต่มีอยู่หนึ่งคนที่เราอยากโทรหาอยากคุยด้วยก็คือ

โทรหาเขาบอกว่าอยากมีงานทำเป็นเด็ก

พี่ชายก็ถ้าคิดจะทำจริงอะไรจริงก็ให้เก็บเสื้อผ้าขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย

เดี๋ยวเราเชิญพี่ชายของพี่ตอสมาด้วยแล้วกันเนาะ

มาถึงพี่ตอสพูดอะไรกับพี่ต้อมก่อนไหมคะ?
เวลาที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
เขาจะทักมาหาเราอยู่บ่อยๆอ่า
ขอยืมเงินทีสามร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าให้เขาอย่างนี้ไม่น่าจะโอเคแล้ว

แต่เขา ติดต่อเรามาว่าเขาอยากได้งาน

แต่เราเนี่ยคิดอยู่ในใจตั้งนานแล้วว่า
อยากจะให้เขาเปิดร้าน อยาก อยากให้ มีอาชีพ อ๋อ คือ พี่ต้อมมีมีความคิดในหัวว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมอะเราอยากให้เขาทำตรง
คือตัวผมเองเนี่ยอยากเปิดร้านข้าวมันไก่มานานแล้วจริงๆที่บ้านน่ะ
ยทำไก่สดมาก่อนที่เป็น โรงเชือดเนาะ เขาก็มีฝีมือที่จะรู้เกี่ยวกับกระบ อืมอืม
วนการในการเลาะไก่ทำไก่นั่นเนี่ย

ลงมือปฏิบัติเนี่ย น่าจะ work

งั้นจุดเริ่มต้นไปหาทำเลดีกว่า
เพื่อจะขายของให้เขาเดินตามตลาดต่างๆ
จนมาเจอว่าตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ที่มีซอกเล็กๆอยู่

ให้มันเข้ามือก่อน ก็ยอมขาดทุนไปช่วงนั้นอืม
พี่ต้อมเป็นคนลงทุนให้ทั้งหมด

ตอนนั้นครั้งแรกลงทุนไปเท่าไหร่คะ?
ก็ยืมบ้างอะไรบ้างก็หมดเป็นแสนเหมือนกัน หนึ่ง

แต่เรากะว่าจะขายได้สักประมาณ

แล้วก็มีจุดเปลี่ยนที่ว่า

คือพอมันพอเราขายมาสักพักหนึ่ง

อมทุกข์นอนก่ายหน้าผากดิ้นไปดิ้นมาไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าเอ๊ะ มัน เกิดอะไรขึ้น มัน ยังไงค่ะ
จนวันหนึ่งอะมีทาง เจ้าหนี้เขาเขาก็บอกว่าเออ ต้อมอยู่ไหน
ตอนนี้บอกเออบอกพี่ทุกข์ใจมากเลยน้องมันเอาเงินไปแล้วก็หนีพี่ไป
พี่ก็ดีกับมันทุกอย่างนั่นนี่ทุกอย่าง ใช่ เขาก็มาตามกับพี่ต้อมเหรอ
คราวนี้เราก็เลยได้รู้ ว่าอ่าน้องเรามีหนี้ที่หนีเข้ามานะ อ่า ว่า
เป็นหนี้สองหมื่นบาท กลายเป็นว่าตกดึกก็คุยกันคืนนั้นเลย
เปิดใจเลยเหรอ อืม หนีหนี้เขามาเป็นหนี้เขา
ก็ตำหนิไป ก็ต้องว่ากันพี่น้องกล่าวขานกันไป อืม
บอกว่าไม่ควรทำแบบนี้ ถ้าคิดจะเปลี่ยนแล้วมันก็ควรต้องเปลี่ยน อืม
ให้มันขาวไปเลยก็เลยตกลงกับทาง
เจ้าหนี้ อ่า พี่ชายเจ้าหนี้เขาว่างั้นผมขอผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันได้ไหม
อืม แล้วก็พอจ่ายไปห้าพันพอเดือนที่สองเราได้เงินเดือนได้นั่นนี่เนาะ
เราก็เคลียร์ไปทีเดียวเลยไม่ต้องรอให้มันครบ
ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อย
จากเมื่อก่อนร้านร้านเล็กข้างในเนี่ยเราขยับขยายออกมาตรงนี้ช่วงไหนคะ
จากร้านนี้ได้ขยายออกมาข้างหน้า แปดเดือนได้มั้งครับประมาณแปดเดือน ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านเราเป็นที่รู้จักมา
เพจดังเข้ามาทานแล้วก็มารีวิว สิบตัวสิบห้าตัวมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ อ๋อ
เป็นสามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบประมาณตอนนี้ทุกวันนี้
หกสิบแปดสิบ โอ้ยต่อวันนะ อะไรในใจที่ยังไม่ได้บอกแล้วอยากพูดกับพี่ต้อมไหม
บางทีเราก็ บางทีก็ขึ้นมามันก็ มีหลงทางมากนิดนึงก็อยากขอโทษอยู่เหมือนกัน
บางที ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง

เมื่อไหร่ที่ได้ก็ให้นึกถึง นึกถึงแม่
แม่ทั้งสองคนนึกถึงป้านึกถึงน้า
ส่วนผมก็คือช่วยเติมเนาะเติมให้มันโอเค
ถ้าเขาได้ก็อย่างน้อยก็ต้องกตัญญูไว้
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่ต๊อดว่าพี่ต๊อดยังมีโอกาสได้แบบดูแลลูกไหม
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าขอบ้างเราก็ให้บ้าง

ระยะ แล้วมีอะไรอยากจะบอกถึงลูกๆไหมบอกผ่านวันนี้เลย
ตั้งใจทำร้านนี้เผื่อให้กับลูกเผื่อเขาจะมีอาชีพอีกอันหนึ่ง
แล้วนี่ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลและ support ลูกๆทั้งสามคนด้วย ใช่
ครับ ฝากร้านเลยร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ

เปิดช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครับ
ขอบคุณพี่ต้อมและพี่ตอสนะคะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คือแขนหนูเป็นไก่ต้มน้ำปลาเรียบร้อย มากที่สุด แม่สีเรือนแหละ นี่คือไก่ต้มน้ำปลาแบบ

ไม่